เหตุการณ์ที่ลิงเนี่ยมันตกน้ำเสร็จแล้วพลเมืองดี
เผลอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะทีนี้ก็เลยไปพร้อมด้วยชุดประดาน้ำ
สายตรวจเกาะแก้วเนี่ยไปตรวจสอบพอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชม
จุดที่เกิดเหตุนี่มันเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะเนื้อที่เป็นสิบไร่อะค่ะ
แล้วก็พบนายยูเมอู สัญชาติพม่า นายยูเมอูเนี่ยเป็นพ่อนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าคนที่จมน้ำเสียชีวิตคือลูกชายผมเอง
ชื่อว่าในเซตปลายโซอายุ สิบแปด ปี จมอยู่กลางหนองน้ำ
ทีนี้นักประดาน้ำก็ลงไปงมค้นหาใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที
พบร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็นำขึ้นฝั่งนะคะ บรรยากาศเนี่ย
ทั้งญาติเพื่อนที่มารอรับศพก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
แล้วก็นำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ
พ่อของผู้ตายได้เล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณสักห้าโมงเย็น
ทุกคนกำลังทำงานอยู่บริเวณริมหนองน้ำ
ทีนี้มีลิงตัวหนึ่งมันตกลงไปในน้ำค่ะ
แล้วลูกชายเห็นพยายามที่จะไหว้ออกไปช่วย
แล้วก็ชวนเพื่อนออกไปอีกสองคนนะคะ
เพราะว่าคนที่ไหว้ออกไปมีในเซตคนนึงละ
มีนายแมนแล้วก็นายอาว

ก็สามารถช่วยลิงได้สำเร็จเอาขึ้นฝั่งได้สำเร็จนะคะ

คือว่ายน้ำช้ากว่าว่ายตามหลังไป
เสร็จแล้วนายเซ็ตลูกชายเนี่ยนะคะ
หมดแรงหมดแรงอยู่กลางหนองน้ำเลยค่ะ

นายอาว่าอยู่เนี่ยพยายามเข้าไปประคองตัว

ก็เลยทำให้ในเซตที่เป็นลูกชายเนี่ย

พ่อบอกว่าได้แต่ยืนมองอยู่บนฝั่ง
ไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรลูกชายได้ทันเลย
หลังจากนี้ตำรวจก็ได้เชิญพ่อ

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองภูเก็ตนะคะ